ต่อไปนี้ฟ้าดินจงเป็นพยาน

โปงลางสะออนคุณผู้ชมค่ะเขามีการหุ้นตังกันเกิดขึ้นอันนี้

นะเพราะอะไรเขาฟ้องร้องกันมาหลายปีแล้วนะ
ใจเย็นนางนพมาศเป็นอะไร

ฟ้าดินจงเป็นพยานหุ้นเงินการซื้อลอตเตอรี่คุณผู้ชมจำนวนเงินเนี่ยห้าใบ
เลขที่ทั้งคู่เสี่ยงโชคก็คือ สาม สาม ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ค่ะฟังอีกครั้ง
สาม สาม ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก เดี๋ยวนะวันลอยกระทงก็ไม่วายนะ
ไม่ไหวอันนี้คือเขากะเอารางวัลที่หนึ่งเลยใช่ไหม
หกตัวไปเลยเชอรี่จวดไปเลยจ้า
นี่ถ้าเกิดถูกรางวัลที่หนึ่งขึ้นมาเนอะมันจะนี่ไม่มีปัญหาทีหลัง
เพราะว่าอะไรนะคะนี่ลอตเตอรี่มันอยู่ที่ฉัน
แต่ว่าอัดคลิปไว้ว่าเป็นของเราทั้งคู่
เออ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปนี้นิดนึงค่ะ ออกคนละครึ่งถ้าถูกขึ้นมาเท่าไหร่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นพยานผู้คนทุกคนเป็นพยานลอตเตอรี่ใบนี้นะคะ ชุดนี้นะคะห้าใบ เราสอง
คนกับอีทหุ้นกันนะคะออกคนละครึ่งถ้าถูกขึ้นมา
เท่าไหร่ก็แบ่งครึ่งค่ะ นะเออ นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ แน่นอนนะ อะรวยเออ
เขาให้หกตัวนะจ๊ะสองตัวสามตัวเนี่ยหลบไปก่อนนะคะ

ต่อกันเลยดีกว่าค่ะที่งานบุญแถมตัวเลขกับลูกทุ่งสาวตาคม

หลังจากมีโอกาสไปมอบความสุขทางเสียงเพลงให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวปากใต้นะ
ในงานปิดทองตัดหวายฝังลูกนิมิตรผูกพันธศรีมาอุโบสถค่ะ
ที่วัดเจดีจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
และแน่นอนค่ะอย่างที่ทราบกันดีว่าวัดเจดีเนี่ย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หลายคนอยากไปเจอคือไอ้ไข่นั่นเอง
เจี๊ยบเบนจพรของเราค่ะก็ไม่พลาดนะ
พอไปถึงวัดปุ๊บรีบตรงไปไหว้พระขอพรไอ้ไข่ทันที
ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีคุณผู้ชม
และขอให้จากนี้เนี่ยเธอมีงานไหลมาเทมา
และแน่นอนว่าหลายคนอยากรู้นะคะว่ามีหรือเปล่า
มีหรือเปล่ามีตัวเลขหรือเปล่าอะไรอย่างนี้

บอกเลยว่าตรงสี่ตัว

ไปต่อกันดีกว่านะคะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปิดสมุดเก็บปากกาไป
เพราะว่าอะไรนะคะเรามีเบอร์มาฝากด้วยคุณผู้ชม

กับสองลูกทุ่งสาวลูกพญานาค
ลาล่าและธัญญาอาสยามคุณผู้ชม
เพราะเพจลูกสาวพญานาคได้มีการโพสต์ข้อความไว้ว่า
อยู่ดีหลับอยู่บนเครื่องฝันเห็นพี่สาว
แล้วก็ตัวเลขมันลอยมาเลย
ยังไงยังไงว่าแต่ใครกันนะที่ฝันแต่ฝันเอ๊ะถึงใครยังไงค่ะ
แต่มันออกมาเป็นห้าศูนย์สามไง เออนะคะรู้แต่ว่านี่หรือจะเป็นสัญญาณบอกว่าพี่สาวเขามาให้โชคหรือเปล่า ใช่

เราต้องดูเลขเครื่องบินเขาด้วยไหม

ใช่นะคะเพราะว่าจริงแล้วคุณพลอยเขาจองไปนะ